ความคืบหน้าในคดีที่คลิปเขา ปล่อยออกมาในโลกโซเชียลนะฮะ
แล้วเราก็สอบถามว่าตำรวจท่านนี้หนีผู้ร้ายเหรอ?
นะฮะก็เป็นคลิปกรณีที่ทางตำรวจบกจรนะฮะ
เขาตั้งด่านตรวจวันที่ สิบห้า เมษายนในช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ทางดาบตำรวจท่านหนึ่ง ก็ได้มีการจับกลุ่ม ผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อขาวเสื้อยืดเนี่ยนะ
แล้วก็สวมหมวกแก๊ป สวมหมวกแก๊ปเนี่ยนะครับในข้อหา แอลกอฮอล์
เมาแล้วขับเมาแล้วขับนะครับเพราะว่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
แล้วก็โอ้โหวัดได้เยอะเลยนะฮะเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
และทีนี้ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
ไปที่โรงพักก็นั่งรถไปกับผู้ชายคนนี้ด้วย
แต่ปรากฏว่าโอ้โหมีเรื่องเหมือนว่ายื้อยุดฉุดกระชากัน

กลายเป็นคลิปที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย
แล้วตำรวจก็เหมือนหนีตายเลยแหละ
เดี๋ยวสักพักจะไปแอบหลังคนขี่รถจักรยาน
พี่เป็นไรพี่บอกก่อนพี่เป็นไร
ประชาชนก็งงพี่ตำรวจทำไมหนี
เป็นไรอะพี่เป็นไร เออนะครับ
เรื่องนี้นะครับก็มีความคืบหน้า

เปิดเผยนะครับว่าตำรวจคนดังกล่าว

ก็คือดาบตำรวจพิทักษ์วรมูล
สังกัดกองบังคับการตำรวจจราจร
ซึ่งหลังเกิดเหตุได้สั่งการให้เขียนรายงานชี้แจงเข้ามา
ซึ่งรายงานจากรายงานนะครับ

ทางตำรวจท่านนี้กำลังตั้งด่าน

นายราลี่ซอร์ชายชาวพม่าเนี่ย

แล้วก็มีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์

มีระดับปริมาณแอลกอฮอลในเลือดสูงถึง

จากนั้นดาบตำรวจพิทักษ์ก็เลยต้องขึ้นรถ

ซึ่งในรถจะมีเพื่อนของนายลาลิซอย

เพื่อไปสถานีตำรวจนครบานทองหล่อ
เพื่อไปดำเนินคดีต่อไปเนี่ยนะครับ

ขับรถออกนอกเส้นทางพร้อมกับ

ก็เลยพยายามหนีออกมาจากรถเป็นเหตุการณ์

รับแจ้งตามที่รายงานนะครับว่าถูก

แล้วก็จะทำร้ายร่างกาย

ก็เลยกระโดดลงจากรถแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
การที่ปล่อยให้ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
ขับรถนะครับแล้วก็โดยมีเจ้าที่ตำรวจ

เป็นอย่างไร ในการที่ปล่อยปละ
ให้ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ

นี่แหละครับทางด้านของ

โดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมไปด้วย

ตำรวจที่ตั้งด่านบอกว่าคือเจ้าหน้าที่มีน้อย
ก็ต้องแบ่งดาบตำรวจท่านนี้

ตรีธีรศักดิ์สุริวงศ์ผู้บังคับการ

มาตรวจสอบข้อเท็จจริงดาบตำรวจพิทักษ์แล้ว
กรณีที่ปล่อยประให้ผู้ต้องหาขับรถ

เพราะว่านายลาลีถูกจับคดีเมาแล้วขับ

ก็เมาแล้วขับไงคะ

ขับต่อพาตำรวจไปที่โรงพัก

ผู้บังคับการตำรวจจราจร

บอกว่าเนื่องจากรถของนายลาดี้เนี่ย

ตำรวจลองขับแล้ว

ทำไมตรงกลาง รถเนี่ย หน้าตา แปลก
ไม่มีเกียร์โผล่ขึ้นมาไม่มีคันเกียร์

ก็เลยต้องให้เจ้าของที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ย

กฎหมายกำหนด ห้าสิบ นะคะ

เป็นไปได้หรือไม่ว่า
พาผู้ต้องหาขับออกไปจากด่าน
เพื่อที่จะไปเจรจาต่อรองกัน

ตอนนี้ต้องขอตรวจสอบหัวหน้าด่านด้วย

ก็ทราบว่ามีร้อยตำรวจเอกเป็นหัวหน้าควบคุม

มีรถควบคุมผู้ต้องหาหรือไม่

แล้วถึงจะนำผู้ต้องหาไปสอนอ

รถรถที่ถูกจับจะจอดเรียงกันเลยนะแถวด่าน

ขนขึ้นรถไปเลย ไปทีเดียวที่สอนอ ไปทีเดียว
ไม่ใช่ไปรถของเจ้าของรถเขานะฮะ

ที่ปล่อยให้ผู้ต้องหาเมาสุรา

เขาก็มีโทษเหมือนกันนะ
ตอนนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ขอเวลาในการตรวจสอบข้อที่จริง สิบห้า วัน
วันถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ